เมื่อวานนี้บอกเลยว่านำเสนอข่าวที่สะเทือนวงการกันไปแล้ว
สำหรับกรณีการติดโควิดของดีเจมะตูม

ก็นับจากที่ดีเจมะตูมนะคะ
ออกมายอมรับว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

ที่เจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์คลิปตัวเองเนี่ย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ

ซึ่งตลอดมานะคะดีเจมะตูมก็จะโพสต์ภาพตลอดค่ะ

ซึ่งดีเจมะตูมนี่ค่ะก็ได้ชูสองนิ้วนะคะ
ที่หน้าต่างนั่นเองนะคุณผู้ชม
เขียนว่าเป็นวันที่สามนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้เลยนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ได้วีดีโอคอลสอบถามนะคะเกี่ยวกับอาการล่าสุดว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
รวมไปถึงข่าวดราม่าต่างค่ะ
ซึ่งดีเจมะตูมก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองก็เครียดเหมือนกัน
แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งให้รวมไปถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ไปฟังวีดีโอคอลจากหนุ่มมะตูมเลยค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาวันแรกคือนอนไม่หลับมันกังวลหลายเรื่องอะครับ
คุยกับคุณหมอแล้วนะครับคือตั้งแต่วันแรกที่ตูมเข้ามานะครับ
ก็คือมีการเจาะเลือดไปตรวจนะครับแล้วก็มีการสแกนปอด
หมอก็บอกว่าจะให้พักนะฮะกักตัวหรือคือคืออยู่ในห้องนี้ประมาณสิบวัน
เพื่อดูว่ามีอาการอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาไหมหรือว่าจะมีไข้ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็คือจะแยงจมูกเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ถ้าเกิดไม่เจอก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
ขอบคุณแฟนไทยรัฐนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา
คำว่ากำลังใจมันมีค่ามากในวันที่คนคนหนึ่งต้องการมัน

เมื่อวานนี้ตอนที่จบรายการก่อนจะเข้ารายการข่าวใส่ไข่
เชอรี่เดินผ่านข้างหลังพี่มดดำก็เลยเรียกมาทักทาย
บอกว่าอยู่โรงพยาบาลไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะไม่เหมือนน้องแต้วได้แบบวิ่งเวิ่งอะไร
นะคะนางก็เปิดดูไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องการติดเชื้อโควิดของดีเจมะตูมนะคะ
อย่างที่เราได้นำเสนอไปเรื่องไทม์ไลน์เนาะ
ก็ล่าสุดนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างที่มะตูมได้แจงไทม์ไลน์กันไป
ก็ปิดเป็นเวลาสองวันแล้วก็มีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเพื่อความสบายใจของทุกคนนั่นเองค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นกระแสนะคะ
ให้ชาวเน็ตได้จับจ้องนะคะเรื่องไทม์ไลน์ของคนใกล้ชิดนะคะนั่นก็คือเรื่องที่มีภาพนี้คุณผู้ชม

เยอะเลย อย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ
ภาพนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมกราคมค่ะ
ซึ่งก็เป็นคลิปที่มีดีเจมะตูม

ซึ่งคนบันเทิงในภาพก็ได้ออกมาชี้แจงกัน

ยืนยันว่าการไปเที่ยวทะเลภูเก็ตตามภาพนี้

ซึ่งถ้านับจากไทม์ไลน์ สิบสี่ วันของดีเจมะตูมแล้ว
นะคะทริปนี้เกิดขึ้นก่อนที่ดีเจมะตูม

ดังนั้นก็ไม่อยู่ในไทม์ไลน์สิบสี่วัน

พี่ลูกเกดนะคะพี่ต้นหอมคุณรัศมีแขน
รวมไปถึงพี่ช่าก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด

ได้ติดตามข่าวนะคะก็ได้ออกมีการ

จริงแล้วเนี่ยเราเป็นคนในวงการบันเทิงเนี่ย

รัฐบาลก็ไม่ได้อยากให้ไปไหน
แต่ว่ามันมีอันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเห็นแฮชแท็กไหมคะ
บุ๋มปนัดดาแม่ บุ๋มคนที่ฉันฝาก มาบอกว่าอ่า มันเกิดอะไรขึ้น
คือแม่บุ๋มไม่เกี่ยวนะคือถ้าใครจะนำเสนอข่าวนี้นะคะ
ก็ลบแฮชแท็กนี้ไปเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาไม่ได้ไปทริปภูเก็ตนี้ด้วยนะคะ

คือจริงตอนนี้หลายคนตื่นตระหนกหลายคนพอเห็นข่าว
ขนาดดารายังติดโควิดได้เลยก็เกิดความตกใจ
แต่คุณผู้ชมต้องมีสตินะนิดนึงนะคะ
อันนี้ก็เวลาจะโพสต์อะไรจะคอมเมนต์อะไรในโซเชียลของดาราก็ต้องระมัดระวังด้วย
และล่าสุดนะคะก็ข่าวเมื่อสักครู่เลยนะคะ
ก็ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อช่วง เช้าที่ผ่านมานี่เอง
เดี๋ยวก็รอติดตามผลของคนอื่นในช่องกันอีกครั้งแล้วกันนะคะ
ว่าจะมีข่าวคราวใครอัปเดตอีกบ้างนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดแล้วกันนะคะ